งานนี้เองค่ะใบเตยอาสยามได้ออกมาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเรา

มันแน่นอกมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาออกมายอมรับว่ามีปัญหากับดีเจแมนพัฒนพลหวานใจของเขาจริง
แต่ว่าล่าสุดออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ happy happy ดีมากๆค่ะ Happy ในที่สุดในที่สุดก็กลับมาจับมือปลูกต้นรักต้นเดิมอีกครั้งสำหรับคู่รักคู่ลุ้นใบเตยอาสยาม
และดีเจแมนพัฒนพลที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่
ทำเอาหลายคนใจหายใจคว่ำว่าจะสวมคอนเวิร์ตแยกทางกันเลยหรือไม่
แต่ล่าสุดฝ่ายหญิงก็ได้ยืนยันความรักผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยภาพคู่สุดหวาน
ร่วมเฟรมกับหมอดูชื่อดังอย่างหมอช้างทศพรพร้อมแคปชั่นชวนลุ้นว่าดวงสมพงษ์อีกด้วย
ซึ่งลูกทุ่งสาวก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าการกลับมาคืนดีกับแฟนหนุ่มในครั้งนี้ทำให้เข้าใจกันและกันมากขึ้น
รวมไปถึงความหวานที่ก็เพิ่มดีกรีขึ้นด้วยเช่นกัน
ให้ทั้งคู่มีข่าวดีเร็วๆสักที เจ้าตัวก็ยิ้มรับแบบเขินๆก่อนจะเผยว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
กับพี่แมนพร้อมที่จะกลับมารักกันอีกครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ

เริ่มต้นด้วยหมอดูดวงชะตาอันดับหนึ่ง

แต่ว่ากว่าจะได้เจอได้คุยมันก็เพิ่งเมื่อวาน
ที่แบบว่าโอเคได้แบบพร้อมเจอหน้ากันแล้วนะ

ว่าเราก็ยังเหมือนเดิมเราก็รักกันจริง

ถ้าทะเลาะกันแล้วดีขึ้นกับทะเลาะกันแล้วเลิก
อันนี้ก็ใบเตยก็ถือว่าเป็นกรณีที่ทะเลาะกันแล้วแบบดีขึ้น

ว่าเราไม่ชอบเขาตรงไหนไม่พอใจตรงไหน

เสียน้ำตา เพราะว่าเราผู้หญิงอะ

พี่นึกออกไหมคะว่ามันกินใจ
มันแบบว่าบางทียูไม่รู้แต่รู้ไหมว่าเราห่วงมาก